หวัดสุพรรณขออภัยอุทัยธานีนะฮะ เกิดเหตุชายสติไม่สมประกอบเนี่ย ค่ะ
เสพยาฮะอยู่ก่อเหตุขึ้นไปใช้เท้าเนี่ยถีบโอ้โหคุณ
ถีบอะไรรู้ไหมฮะเสียนของพระพุทธรูป
คุณแล้วแบบเห็นภาพแบบนี้นี่กระทบกับความรู้สึกของชาวพุทธมากเลยนะ
นี่นะฮะเสียหายแบบนี้เลยนะครับ
ร่องรอยความเสียหายที่เกิดขึ้นกับพระพุทธรูปนะฮะ
ที่ตั้งอยู่หน้าพระอุโบสถของวัดขวิดฮะ
ที่ติดอยู่กับตลาดสดเทศบาลอุทัยธานีนะครับ
หลังก่อนหน้านี้เนี่ยมีชายสติไม่สมประกอบเนี่ย
ชื่อว่านายเคนขึ้นมาใช้เท้าเนี่ย
ถีบเสียนพระพุทธรูปองค์กลางที่หน้าพระอุโบสถจนหักเลยฮะหลังเกิดเห
แม่ค้าในตลาดก็เข้ามาดูร่องรอยความเสียหาย พร้อมกับพูดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ พ่อค้าแม่ค้าเปิดเผยบอกว่าเห็นนายเคนเนี่ยเข้ามาวนเวียนอยู่บริเวณ
จากนั้นก็ขึ้นไปใช้เท้าถีบที่เสียนของพระ

แล้วก็มีพฤติกรรมในการเกี่ยวข้องกับ

ที่ผ่านมามักจะขี่มอเตอร์ไซค์เข้าไปในตลาด
ขอเงินจากร้านค้าขอเงินได้ก็จะขอหมูขอผัก
ติดไม้ติดมือกลับไปด้วยคือขอทุกอย่างเลยฮะ
ตอนก่อเหตุก็ยังมีท่าทีคล้ายคนเสพยาเสพติดอีกต่างหากนะครับ

เคยแต่งงานแล้วมีครอบครัวอยู่แถวภาคอีสาน
จากนั้นก็กลับมาอยู่ที่อุทัยธานี

แล้วก็มาประสบอุบัติเหตุนะคุณรถชน
ทำให้สติไม่สมประกอบตั้งแต่นั้นมานะครับ

ริมแม่น้ำสแก่กรังสร้างสมัยรัตนโกศิลป์ตอนต้น

เรื่องต้นตำรวจกำลังตามตัวหานายเคน
เพื่อนำตัวส่งโรงพยาบาลจิตเวชบำบัดรักษาต่อไป
ชาวบ้านพ่อค้าแม่ค้าสาบแช่งเลย

เนื่องจากพระพุทธรูปหน้าอุโบสถวัดขวิดแห่งนี้
เป็นที่เคารพบูชามีคนเข้ามากราบไหว้ตลอดนะฮะ
คุณผู้ชมดูสิพอเห็นแบบนี้นะ
เราก็รู้สึกเสียขวัญเหมือนกันนะ

กระทบกับความรู้สึกมากอะนะคะ ใช่ครับ